เรามาดูกันต่อที่เรื่องของคดีของคุณปุ๊กกี้
แฟนนุ่มแล้วก็ชาวต่างชาติที่เป็นคนร่วมขบวนการยาเสพติดนะครับ
บอกว่าคดีนี้ทำให้วงการบันเทิงร้อนหนาวมากทีเดียว

ไม่ได้ซัดทอดชื่ออักษรย่อที่มันโผล่ออกมาตามแหล่งข่าวต่าง
แต่อย่าลืมนะวันนี้หน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐวันนี้
พาดหัวเรื่องนี้นะคะ บอกว่าไม่พบศิลปินดารามีโยงใยกับปุ๊กกี้แก๊งค้ายา ครับ
แต่มันมีบางเพจบางที่เขาไปบางสำนักที่เขาเอาไปโพสต์ตัวย่อ
ได้ข้อมูลจากชาวบ้านก็ดีได้ข้อมูลจากในโซเชียลก็ดี
แล้วก็ไปโพสต์ว่าตัวย่ออย่างนั้นอย่างนี้เป็นนางแบบเป็นดีเจเป็นดารามันก็ทำให้คนเชื่อมโยงไป
แล้วบุคคลที่ถูกพาดพิงก็แบบอ้าวฉันไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องเอาฉันไปโยงทำไม ค่ะ
มันก็กลายเป็นเรื่องที่คนในวงการบันเทิงก็ต้องออกมาโพสต์โต้ว่า
ฉันไม่เกี่ยวฉันไม่ได้เสพกับขบวนการนี้
เป็นเรื่องฟังไม่ได้สับจับไปกระเดียดไงบางคนเขาก็เสียหายเนี่ยนะคะ
แล้วก็มีการขุดคุยว่าคนนั้นก็ขายคนนี้ก็ขายเป็นขบวนการเดียวกันบ้างอะไรบ้าง
มันก็เลยแบบผัวพันไปหมดเลยแต่จริงแล้วย้ำแบบนี้ว่าคุณปุ๊กกี้ยังไม่ได้มีการสัดทอดใคร
ตำรวจยังไม่ได้บอกเลยว่ามีใครบ้างที่เกี่ยวข้องกับคดีนี้
แต่ว่าพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศของคุณปุ๊กกี้ก่อนเพราะว่าแน่นอนไปนอนเรือนจำคืนแรกเข้าคุกคืนแรก
ก็มีการเครียดเป็นธรรมดานะครับเพราะว่าก็ถูกควบคุมตัวไปแล้ว
ฝากขังที่ทันทะสถานหญิงกลางนะฮะก็มีทางด้านของผู้อำนวยการทันทะสถานหญิงกลาง
ชดาพรรักษาทรัพย์บอกว่าคุณปุ๊กกี้อยู่ในแดนแรกรับในคืนแรกอาการเครียด
แต่ปรับตัวได้ก็เป็นปกติของคนที่เพิ่งจะรับโทษเข้าคุกไปนะฮะ
ก็มีการนำตัวไปตรวจร่างกายทำประวัติตามขั้นตอน
ซึ่งเจ้าตัวนั้นไม่ได้ร้องขออะไรเป็นพิเศษถามอะไรก็ตอบนะฮะก็ไม่เก็บตัวอะไรเท่าไหร่นะฮะ
ส่วนการคุมขังก็เป็นการคุมขังรวมไม่ได้มีสิทธิพิเศษเหนือผู้ต้องขังรายอื่น
ซึ่งปุ๊กกี้เองก็จะอยู่ในแดนแรกรับไปจนกว่าจะมีคำตัดสินคดี
เมื่อวานนี้ก็มีญาตินะซึ่งเป็นคนไทยก็ไปเยี่ยมบ้างนะครับ
ทางด้านของพลตำรวจตรีชาตรีภัยศาลสินรองผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติด
ก็บอกว่าตอนนี้การสืบสวนขยายผลอยู่ระหว่างการตรวจสอบเส้นทาง
ทางการเงินในบัญชีของคุณปุ๊กกี้และสามีว่าทำธุรกรรมทางการเงินกับใครบ้าง
ใช้โทรศัพท์มือถือติดต่อใครบ้างมีคนไหนโทรเข้าโทรออกบ้าง
ซึ่งมีหลายขั้นตอนแล้วก็ต้องใช้เวลาโดยเฉพาะการตรวจสอบบัญชีของธนาคาร
ว่ามีดาราโอนเงินมาตามที่เป็นข่าวหรือเปล่ามีการโอนเงินเข้าบัญชีคุณปุ๊กกี้ไหม
ตอนนี้ยังตรวจสอบไม่ถึงขั้นตอนนั้นแล้วก็ยังไม่ทราบว่าเป็นดาราจริงหรือเปล่า
เพราะคุณปุ๊กกี้อย่างที่ผมบอกว่าตอนนี้คุณปุ๊กกี้ไม่ได้ซัดทอดไปถึงดาราคนไหนเลย
ยังไม่มีคำไหนออกมาจากปากคุณปุ๊กกี้ว่าเดี๋ยวเป็นสอเสือหรือเปล่าเป็นช่อช้างยอยักษ์ยังไม่มี
เพื่อไปตรวจสำนวนแล้วก็มีเวลาส่งกลับมาสอบเพิ่มเติมทำสำนวนให้เสร็จสมบูรณ์ก่อนที่จะมีการเปิดเผยข้อมูลทั้งหมดนะครับ
ถือว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องใหญ่นะคะแล้วก็กรณีที่มีกระแสข่าวบอกว่า
ดาราเนี่ยสี่คนไปเกี่ยวข้องเรื่องนี้รองผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติด
ก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ คือบอกว่าตอนนี้ยังไม่สามารถไปยืนยัน
ตามคำพูดของคนในหมู่บ้านหมู่บ้านเดียวกับคุณปุ๊กกี้
จำได้ไหมที่ก่อนหน้านี้ออกมาบอกว่าเห็นดาราหลายคน
มักจะมาหาคุณปุ๊กกี้ที่บ้านรองผู้บัญชาการตำรวจปราบรามยาเสพติด
บอกว่าจะมาเชื่อคำพูดเดียวอย่างเดียวมันก็ไม่ได้
คือก็ต้องไปตรวจสอบโทรศัพท์มือถือเรื่องของเส้นทาง
ทางการเงินต่างต่างเนี่ยนะคะโดยเฉพาะประเด็นที่
ไปตรวจสอบแล้วบอกว่ามีการทักแชทไลน์
หากลุ่มเพื่อนสนิทแล้วก็มีลายอักษรย่อสอเสือกับนอนหนู
ตอนนั้นตอนที่เกิดเรื่องมีข่าวบอกว่าคุณปุ๊กกี้โดนจับ
แล้วก็มีการแชทไลน์กับเพื่อนสอเสือแล้วก็หน่อหนู
คือทั้งสองคนเนี่ยทักมาหาคุณปุ๊กกี้จริงถามว่าโดนจับเหรอ
อันนี้พูดได้เพราะว่าคนที่ถูกโยงออกมาพูดเอง
คือคุณนุ๊กสุธิดาเขาบอกว่าก็มีคนส่งข่าวนี้มาให้
แล้วเขาก็มีกลุ่มไลน์กับคุณปุ๊กกี้เพราะว่าต้องทำคอนเสิร์ตด้วยกัน
คุณนุ๊กก็เลยส่งข่าวนี้ไปแท็กถามคุณปุ๊กกี้ว่าจริงหรือเปล่า
หรือเป็นข่าวลวงแต่คุณปุ๊กกี้ก็ไม่ตอบแล้วก็หายไปเลย

ใช่ค่ะซึ่งตำรวจบอกว่าเดี๋ยวต้องไปตรวจสอบสิ่งสำคัญเลย
ก็คือหลักฐานเรื่องของเส้นทางทางการเงิน
การใช้โทรศัพท์มือถือของผู้ต้องหาการโทรเข้าโทรออก
ในช่วงเวลาแปลกตำรวจนะคะคุณผู้ชม
เมื่อวานนี้ได้มีการออกหมายจับเพิ่มเติมอีกหนึ่งคน
จำได้ใช่ไหมคะคุณปุ๊กกี้บอกว่า
ยาที่ไปรับเนี่ยไปรับมาจากผู้ชายคนหนึ่งย่านโชคชัย
นี่แหละเมื่อวานตำรวจก็มีการออกหมายจับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
สรุปตอนนี้ตำรวจมีการควบคุมตัวสามแล้วก็ออกหมายจับไปหนึ่ง
ซึ่งคาดว่าวันนี้จะสามารถจับกลุ่มตัวคนที่คุณปุ๊กกี้ซัดทอด
ก็คือคนส่งยาที่โชคชัยสี่ได้
ส่วนนี้ค่ะพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดา
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนนะคะ
บอกว่าได้สั่งการให้ขยายผลตรวจสอบศิลปินดาราที่อาจนะ
ที่ผ่านมาตำรวจได้มีการสกัดกั้นแล้วก็จับกลุ่มยาเสพติดอย่างต่อเนื่อง
ไม่ได้มีการปล่อยประละเลย
ขณะนี้มียาเสพติดล็อตใหญ่ตกค้างอยู่ในประเทศสักประมาณไม่เยอะนะ
แต่ สิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเป็นอาชญากรรมทางเศรษฐกิจและภัยสังคมมหาศาล

ส่วนที่เหลือค่ะผู้บัญชาการตำรวจผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกว่า
ได้จับไปหมดแล้วหรือออกนอกประเทศไปหมดแล้ว
รับว่าตำรวจมีการกดดันขบวนการค้ายาเสพติดที่ลำเลียงในเส้นทาง
โดยเฉพาะทางบกเนี่ยอย่างหนักทำให้ผู้ค้าบางส่วนตอนนี้เริ่มแล้วเริ่มเปลี่ยนวิธีการ
เปลี่ยนพฤติกรรมไปลำเลียงทางน้ำหรือว่าทางทะเลแทน
เพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ที่ต้องมีไปตรวจสอบอย่างต่อเนื่องนะคะ
ถึงแม้ตำรวจจะบอกนะว่าคุณปุ๊กกี้ยังไม่ได้ซัดทอดไปถึงใคร
แล้วก็ตอนนี้ยังไม่ได้มีข้อมูลที่ชัดเจนของดาราคนไหน
แต่คุณผู้ชมในโลกโซเชียลเนี่ยคือพอมันมีผุดอักษรย่อออกมา
ดาราศิลปินต่างเขาก็ได้รับผลกระทบเหมือนกันนะ
กไก่สเสือสสลาชช้างยอยักษ์ก็มี
วันก่อนในรายการข่าวใส่ไข่คุณมดดำกับคุณหนุ่มกัญชัยเขาก็วีดีโอคอลถามเลย
ทีนี้คุณเช้าเนี่ยเขาก็แสดงความบริสุทธิ์ใจนะว่า
ผมไม่เคยรู้จักกับคุณปุ๊กกี้เป็นการส่วนตัว

เพราะว่าแค่ถูกโยงชื่อเนี่ยนะเจ้าของงานเขายกเลิกงานจ้างไปแล้ว สามถึงสี่ งาน

ใช่แต่ว่าโซเชียลเนี่ยคือไปสรุปกันเรียบร้อยแล้ว
แล้วผลกระทบเกิดขึ้นกับคุณเชาค่ะ
ส่วนตัวแล้วกับปุ๊กกี้เนี่ยไม่ได้รู้จักกันแล้วก็ไม่มีไลน์ไม่เคยโอนเงินให้น้อง
แล้วก็ ไม่รู้จักบ้านไม่เคยไปบ้านเพราะฉะนั้นเราก็รู้ตัวอยู่แล้ว
แต่ว่าตอนนี้มันก็โยงกันไปเรื่อยแล้วมันมีผลกระทบต่อพี่
ก็คือโดนแคนเซิลงานไปประมาณ สามสี่ งานแล้วตอนนี้นะครับ
เงินก็หายไปเยอะเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันก็เราก็จะห้ามคนที่มันคิดไม่ได้หรอก
คนเราก็มีสิทธิ์ที่จะคิดว่าเออเป็นใครอะไรยังไงแต่ว่าบางทีแล้วเนี่ยมันก็มีผลเสียกับเราด้วย
เพราะฉะนั้นแล้วก็อยากจะฝากถึงคุณผู้ชมว่าบางทีก็ต้องใช้วิจารณญาณ
จริงแล้วพี่ก็อยากให้เขาแบบบอกชื่อมาเลยนะมันจะได้โล่งเราด้วยอะ
มันมันรู้สึกแบบอย่างนี้พี่ไปเดินไปไหนคนก็ยังคนก็ยังมองแบบแปลกอยู่อะไรอย่างนี้
ก็รู้สึกว่าอยากให้บอกชื่อมาเลยหรือว่าถ้ามันไม่มีจริงก็อย่าเต้ากัน
นี่ค่ะผลกระทบที่เกิดขึ้นกับดีเจเช้า
นอกจากนั้นค่ะยังมีหนึ่งในนางแบบสาวที่เธอออกมาชี้แจงผ่านทางโซเชียลมีเดียส่วนตัว
คือคุณโยยศวดีดูสิ โพสต์ยาวมาก ยาวเหยียด
คือเธอบอกว่ามันมีแต่เรื่องวุ่นวายที่ผ่านมา
สรุปใจความสั้นนะคะกับการที่ไปโยงเรื่องดารานางแบบยอยักษ์
อาศัยอยู่ในหมู่บ้านนี้เดินเข้าออกบ้านคุณปุ๊กกี้
คุณโยบอกนะว่าเคยอยู่หมู่บ้านเดียวกับที่คุณปุ๊กกี้มาเช่าอยู่จริง
อยู่มาสี่ปีทุกคนในนั้นทราบดี
แต่คุณโยเองก็ใช้ชีวิตสงบสุขไม่ได้ไปสูงสิงกับใคร

และที่สำคัญบ้านหลังนั้นที่เคยอยู่สี่ปีขายไปแล้วไง

คุณโยก็เลยบอกว่าขอดูหลักฐานหน่อย
ใครที่เคยบอกว่าเธอเข้าออกบ้านคุณปุ๊กกี้
เอาหลักฐานมาให้ดูแล้วเมื่อกี้เห็นรูปเธอใส่สปอร์ตบาร์
คือเธอตอนนี้มาเป็นการออกกำลังกายแบบเต็มตัวค่ะ
เธอบอกว่าเธอเป็นนักกีฬาวิ่งมาราทอนนะ
มีสปอนเซอร์สนับสนุนไปแข่งเมืองนอกเมืองนา
คงไม่เอาชื่อเสียงตัวเองไปยุ่งกับสิ่งนี้
แล้วเรื่องงานคุณโยเองก็บอกว่าไม่ได้มีผลกระทบอะไรนะ
เพราะว่าสปอนเซอร์ก็ทราบเกี่ยวกับตัวของคุณโยดี
แล้วอีกอย่างหนึ่งคุณโยเขาก็ตรวจเช็คสุขภาพตลอดด้วย
เรื่องการย้ายที่อยู่ยืนยันว่าจริงเพราะว่าเธอย้ายมาอยู่แถวบ้านผม
แถวแจ้งวัฒนะเป็นบ้านของคุณโยที่มาเช่าอยู่อีกทีหนึ่งนะฮะ
ทีนี้นอกจากนี้มันก็มีการเชื่อมโยง
นอกจากคุณเช้าคุณโยแล้วก็มีอักษรย่อสอเสือ
ก็มีการโยงไปถึงเพื่อน

ซึ่งวันนี้เธอก็ออกมาปฏิเสธผ่านอินสตราแกรมส่วนตัว
ว่าเธอไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องของยาเสพติด

แต่ก็ขอบคุณแฟนคลับที่มาให้กำลังใจนะฮะ
อีกหนึ่งรายที่ถูกโยงไปก็คืออักษรย่อสอสลา

ใช่แล้วยิ่งช่วงนี้เดินทางไปฝรั่งเศสพาน้องวีจิไป
แล้วคนถามเอ๊หนีหรือเปล่า

พอกลายเป็นแบบนี้คนก็เลยตั้งข้อสังเกตว่าหนีหรือเปล่า
เพราะว่าคนไปโยงว่ามีคุณหนุ่มสอนรามเกี่ยวข้องด้วย
แล้วตอนนี้คุณหนุ่มพาครอบครัวแล้วก็ลูกเดินทางไปต่างประเทศ

คุณหนุ่มก็มาตอบว่าก็มีญาติอยู่ที่นั่น

ขณะที่มีความเห็นบางส่วนก็แสดงความเป็นห่วง
จากว่าติดตามข่าวแล้วก็มันมีการเชื่อมโยงไปถึงคุณหนุ่มสอนรามด้วย
หนีข่าวหรือเปล่าเชื่อใจพี่หนุ่มนะรักพี่หนุ่มนะคะ

นะครับรอตำรวจดีกว่าต้องยอมรับเลยว่าคดีของคุณปุ๊กกี้
ทำให้วงการบันเทิงร้อนหนาวขึ้นมา
เพราะว่ามีเพจดังหลายเพจไปพูดถึงเรื่องของดาราที่ไปผัวพัน

แล้วมีเพจดังอีกเพจหนึ่งเขาบอกว่าเป็นการแฉข้อมูลเลยว่า
มีคนในวงการพริตตี้คนเที่ยวกลางคืนก็รู้กันดีว่า
พี่สาวของดาราร่างเล็กคนนึงเนี่ยที่เพิ่งจะไปเที่ยวบาหลีมาเนี่ย
ก็เป็นคนค้ายาแต่ว่าคนละกลุ่มกันกับคดีของคุณปุ๊กกี้
โดยเพจดังกล่าวก็มีการบอกคนที่ไปเม้นว่า
ระวังหน่อยนะอย่าไปเม้นให้มันสุ่มเสี่ยงมาก

ถ้าไปกล่าวหาเขาโดยที่ไม่มีหลักฐานอะไรแบบนี้
เราเองก็ต้องระมัดระวังเรื่องของการนำเสนอข่าว

ว่าทั้งหมดทั้งมวลคุณปุ๊กกี้ยังไม่ซัดทอดไปถึงใคร
ตำรวจยังไม่สรุปว่าใครมีส่วนเกี่ยวข้อง